วุ่นของวัยรุ่นสองล้อกันดีกว่านะฮะ
ยกพวกมายี่สิบคน
รุมทำร้ายตีกันอยู่กลางเวที

ไม่กี่วินาทีมากันเป็นขบวนเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเทศบาลนครแหลมชะบังจังหวัดชมบุรี
ช่วงเที่ยงคืนเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ

กระโดดถีบวืดแล้วหงายหลังตัวเองไปนะฮะ
สุดท้ายนะเป็นการแบบว่าทะเลาะวิวาดกันแบบไม่ยั้งเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างพาพวกมานะครับ
เอามาลงในเพจไว้
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความแบบนี้ครับ

หมายถึงไปดื่มกินที่มาที่ร้านอื่นใช่ไหม

แต่มาตีกันหน้าร้านเรา
รุมทำร้ายกันหน้าร้านเรา

อนตำรวจนำตัวไปดำเนินคดี
ตามกฎหมายด้วยนะครับ